ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ขี่เวียนไปแล้ว อันนี้ขี่กลับเข้ามา
อะแล้วมันไปจอด เดินมาแล้ว อืมเดินมาแล้ว นั่นแหละ

ได้ไปตวงแล้ว
เดินไปเดินมาเดินย้อนกลับมา ใส่กระเป๋ากางเกงมาละ
ไปเอาข้างนู้นเสร็จกลับมาเอา

เหมือนเที่ยวเดินดูว่าเออตรงไหนมีแฝนมั่ง

แล้ว